หันซ้ายก็หล่อหัน

แต่บอกเลยว่าวาสนาผู้ใดนอก

สิได้อายเป็นแฟน
คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะวงการลิเกหมอลำลูกทุ่งนะ
หล่อด้วยโสดด้วยโปรไฟล์ดีอีกต่างหากค่ะ

พระเอกลิเกร้อยล้านหน้าหวานขวัญใจแม่ยกอย่างน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรคุณผู้ชม
หน้าหวานแบบนี้เป็นเจ้าของคณะลิเกเจ้าเสน่ห์นะจ๊ะมีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่เป็นคณะลิเกเด็กไง
รับช่วงต่อไปจากคุณพ่อมนรักอเนกลาบใช่ไหมแล้วเสียงร้องลูกอ้อนที่แบบเขย่าใจแม่ยกได้ไม่ยากเลย
วกกับความเป็นนุ่มเนื้อหอมคุณผู้ชมแล้วก็เป็นหัวเรือใหญ่คอยดูแลสมาชิกในคณะลิเก
แล้วยังไม่พอนะความรับผิดชอบของน้องคือลุยธุรกิจบุฟเฟ่ชาบูอายุเพิ่งย่างเขายี่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
นางเอกลิเกหิวข้าว อันนี้ไม่ใช่นางเอกลิเกเป็นแม่ป้าข้างบ้านเออนะคะ น่ารักมากเลยหลายคนบอกว่าอุ้ยโปรไฟล์ดีขนาดนี้ทำไมยังโสดอยู่ได้เล่านะคะ เธออะ
ทั้งหล่อทั้งเก่งคุณผู้ชมนะสาวๆก็เลยขอเก็บเอาไว้เป็นหนุ่มโสดชวนฝันดีนะพลอยไม่ ซี เอฟ ไปอย่างวันนั้นน่ะ
แล้วก็ไม่เคยมีข่าวควงสาวคนไหนเลยอันนี้ไปกินชาบูกับพี่พลอยที่ไปทำสกู๊ปนะไม่ได้จีบกันนะ
เพราะว่าอะไรมีสาวคนเดียวคือคุณแม่คุณแม่ดวงคนสวยเลยไปไหนไปกันคุณผู้ชมค่ะยังไงเห็นแล้วก็ขอฝากตัวเป็นลูกสะพ้ายแม่ได้ไหมคะ

ผู้ใดเนาะ
ยังมียังมีต่ออีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่หมอลำขี้อ้อนของดิฉันกันบ้างดีกว่าน้องท็อปนารากรจากระเบียบวัฒนศิลป์
คนซื่อที่เริ่มเส้นทางมาจากการเป็นนักร้องเดินสาย
ไล่ตามความฝันจนก้าวมาเป็นพระเอกหนังและหมอลำสุดฟีเวอร์
อกจากความสามารถของเจ้าตัวแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ได้ใจเอฟซี
น่าจะเป็นเรื่องของความไม่ย่อท้อต่อชะตาชีวิต
และคำสบประมาทต่างที่หนุ่มท็อปได้รับมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ
ถึงจะยังคลองสเตตัสโสดแต่ก็ไม่ได้อยู่ในโหมดของคนเหงานะคะ
เพราะหนุ่มท็อปเขามีพี่แม่เอฟซีหน้าห้าน
เป็นกำลังใจชุดใหญ่อยู่เสมอ
ถ้าโสดแล้วมาลัยเต็มคอขนาดนี้โสดต่อไปก็ได้เนาะ

ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
นั่นก็คือเพชรพุ่มพวง
พี่น้องเพชรของเรานี่นะเป็นดีเจหนุ่มหล่อจากคลื่นวิทยุดังค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งความสามารถก็คือร้องเพลงเสียงหวานจับใจเลยนะ
เป็นลูกไม้ตกใต้ต้นของแม่พึ่งแบบเรียกว่าอะไร

วกกับความน่ารักเป็นกันเองของพี่เพชรเขา
ถูกใจชาวเน็ตกันเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ
จนล่าสุดค่ะพี่หญิงลีศรีจุมพล
ขอคว้าตัวมาร่วมฟิเจอร์ริ่งกันหน่อยดีกว่า
ปล่อยซิงเกิลสนุกอย่างเพลงตั้งวง
ออกมาให้สาวได้โยกย้ายกันเต็มที่

งานนี้เห็นแล้วก็ได้แต่มองทั้งสามหนุ่มนะคะว่า
ทั้งหล่อทั้งโสดกันแบบนี้
วาสนาผู้ใดเนาะที่ได้อายเป็นแฟ
จ้า อาจจะเป็นเอื้อยก็ได้เพราะว่าเอื้อยเกิดก่อนไผ่เลย
เนี่ยก็เอาเรื่องอายุมาขิงน้องตลอด

คันว่าอยู่โดนไปปานนี้ขั้นมันสิทับมาข้อ
เกิดว่าอยู่นานไปแบบนี้คานจะทับคอหักตาย

เพราะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยชีวิตแจ๊กกะลีนแล้วแหละ